สัญจรทั่วอาทิตย์ ก็ติดทั่วไทยครับ
ไปกับตลอดข่าวค่ะเจอเจอกับเราสองคนนะครับ
คุณชนะกับน้องใบตองคนดีคนเดิมที่เพิ่มเติมคือความสวยนั่นเองค่ะ

มีคนบอกก็เลยจำมาเขาบอกว่าทำไมสวยจัง

โอ้โหคงจะพูดไปนานแล้ว เป็นคนเชื่อคนง่าย
เอาล่ะก็ถือว่ามีความสุขกันไปเชื่อใครก็เชื่อกันไป
แต่คุณผู้ชมเชื่อพวกผมได้เลยเพราะว่าวันนี้พวกเรามากับความสนุกอย่างแน่นอน ถูกต้อง
แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งเปิดโอกาสให้คุณผู้ชมนั้น
ร่วมพูดคุยกับเราทางไลน์ได้ด้วยนะอย่าลืมแอดกันมาเป็นเพื่อนกัน
ใช่แล้วนะคะสำหรับไลน์ไทยรัฐออฟฟิเชียลคุณผู้ชมค่ะ
ก่อนจะไปเลยเหรอ โอ้โหเพราะฉะนั้นเดี๋ยวไม่รอช้าไปดูกันดีกว่า จะไปเลย
จะพาไปที่จังหวัดขอนแก่นนะครับที่นั่นเนี่ยเขามี มีโปเกมอน
มีทั่วทุกที่ตอนนี้มีเต็มประเทศไทยไปหมดแล้ว
ใช่แล้ว แต่ว่าที่ขอนแก่นเขามีรถบัสนะครับ
ที่พานักล่าโปเกมอนเนี่ยไปหาถึงที่เลยทีเดียว
ไปขอนแก่นเลยไหมล่ะตอนนี้ อะเพราะฉะนั้นไปกันเลยครับ
ไปด้วยไปด้วย ต้องขึ้นรถคันนี้ไปถึงจะเจอเหรอคะ นี่ไง
ไม่จำเป็นแต่ว่าการขึ้นรถบัสแบบนี้ไป
นักล่าโปเกมอนโดยเฉพาะ ที่นี่เลยครับ
ขอนแก่นซิตี้บัสสาย ยี่สิบสี่ นะครับ ค่ะ
รถ โดยสารสาธารณะคันนี้นะครับ
เกิดขึ้นเพื่อให้บริการเหล่าคอเกมไปจับโปเกมอน
โดยเฉพาะเนื่องจากมีบริการอินเตอร์เน็ตฟรี
และจุดจับโปเกมอนตลอดทั้งเส้นทางกว่า สามสิบ จุด
ไม่ต้องขับรถไปเอง นั่งเฉยๆ แอร์ เย็นๆมี ไวไฟ ให้เล่นไม่อันตรายอย่างแน่นอน ค่ะ ไม่ อันตราย ด้วย อ๋อ
จับกันได้สบายใจและแถมได้เจอกับพักพวกที่เป็นคอเกมเหมือนกันอีกต่างหาก

นี่ดีมากเลยสวัสดีค่ะมีคนทักดิฉันขออ่านก่อน
เอาก็ทักทายกันมาได้ทางไลน์นะครับ
ส่วนผู้สื่อข่าวครับก็ไปถามคนนี้เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ
ก็คือนายกมลพงศ์สงวนตระกูลผู้ร่วมก่อตั้งบริษัทขอนแก่นพัฒนาเมืองกล่าวว่า
ขอนแก่นซิตี้บัสคันนี้เนี่ยวิ่งด้วยความเร็วเพียง สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ
ทำให้ผู้โดยสารเนี่ยจับโปเกมอนได้ในเวลาที่กำหนดทำให้ได้รับความสนใจ
เพราะว่าทุกวันเนี่ยมีผู้มาใช้บริการจำนวนมากโดยเฉพาะหลังจากเลิกเรียนนะครับไปจนถึงเวลา ยี่สิบนาฬิกาจากเดิม เนี่ยนะเฉลี่ยจะอยู่ที่วันละ หนึ่งพันสองร้อย คน ปกตินะนั่นคือปกติ หนึ่งพัน ค่ะอืม อู้เยอะมากนะคะ
แต่เมื่อมีการเชิญชวนให้มาจับโปเกมอนโดยไม่ต้องขับรถให้มานั่งรถโดยสารแทนเนี่ย
พบว่ามีอัตราการใช้บริการสูงขึ้นวันละ สามพัน คน
อีกเท่าตัวหนึ่ง เรียกได้ว่าเต็มรถเลยแหละ
คือคนไทยก็สนใจเล่นเกมเยอะขึ้นเนาะคุณเนาะ
แต่ให้บริการแบบนี้มันดีไงไม่ต้องขับรถเอง
ซึ่งรถขอนแก่นซิตี้บัสนะครับให้บริการวิ่งตลอดทั้ง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงรอบเขตเทศบาลนครขอนแก่น
รถออกทุกสิบนาทีมีการให้บริการอินเทอร์เน็ตฟรีอันนี้สำคัญมาก
แถมราคาไม่แพงนะครับนักเรียนเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสิบบาทผู้ใหญ่
สิบห้าบาทใช่ครับตลอดทั้งสายเด็กนักเรียนสิบบาทผู้ใหญ่สิบห้าบาท
ถือว่าเป็นจุดดึงดูดสำคัญที่ ทำให้ผู้เล่นเกมมาใช้บริการรถสาธารณะ ถูก มากอะ
และยังลดอัตราเสี่ยงการเกิดอุบัติเหตุจากการไล่จับโปเกมอนบนท้องถนนได้อีกด้วยนะ

น้องใบตองชื่นชอบอยู่แล้วใน การจับ โปเกมอน ไปดิฉัน ว่า
พรุ่งนี้ดิฉันอาจจะไปโผล่อยู่ที่ขอนแก่น อยู่ท่านี้
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นใครที่เป็นสาวกโปเกมอนก็อยากจะแนะนำ
ขับลงขับรถเนี่ยอย่าไปจับโปเกมอนในตอนนั้นมันอันตราย
เพราะฉะนั้นเนี่ยหันมาใช้บริการรถสาธารณะแบบนี้จะดีกว่า
ใช่แล้วขับรถอย่าเล่นเลยลงจากรถมาเล่นดีกว่า
ประมาณนั้นจอดไว้กลางถนนเลยใช่ไหม
อันนี้ล้อเล่นอย่าทำแบบดิฉันเลยมันไม่ดี
นะอย่าไปทำ เล่นแค่พอประมาณแค่พอเหมาะสมพอสมควรให้เรารู้สึกผ่อนคลายแล้วกัน

คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวจะพาไปดูลีลาของนักบาสคนหนึ่ง
โอ้ไปดูกีฬากันหน่อยช่วงนี้กำลังฮิตเพราะว่าลุ้นโอลิมปิกกันอยู่
ใช่แล้วแต่ว่าไม่ธรรมดาแน่นอนถ้าเราจะนำเสนอในรายการตลอดข่าว

ปกติแล้วเนี่ยเวลาสาวแอบมองนักบาสก็จะต้องแบบว่า
ต้องสูงล่ำหล่อใช่ไหม
แต่คราวนี้เป็นนักบาสไซมินิ

ลีลาของเขาไม่ธรรมดาจริงคุณผู้ชมค่ะไม่เชื่อเดี๋ยวไปดูเลยหลักฐานมันฟ้องจริง
สังเกตดีนะคุณต้องหาดีนะคะ
โอ้โหดูแล้วดูชุดชุดสามแต้มนั่นน่ะเมื่อกี้
นี่ดูการให้ดูการจ่ายลีลาการเลี้ยงบาสแล้วจ่าย
คือไม่ธรรมดานะคะลีลาการเล่นนี่พลิ้วไหวมากเลยสำหรับหนุ่มไซมินิคนนี้
คือกีฬาบาสเก็ตบอลเนี่ยถ้ายิ่งสูงยิ่งได้เปรียบ
ความคล่องแคล่วคล่องตัวจ่ายบอลแม่นยำนี่ไง
เขาเรียกว่าเป็นพรสวรรค์อย่างหนึ่งเลยนะ
และที่สำคัญคุณค่ะเขาเรียกเสียงกรี๊ดแล้วก็เสียงเชียร์จากสาวได้ตลอด
ช่วงการแข่งขันบาสเก็ตบอลชายอาชีวศึกษาภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
หรือว่าที่เราเรียกกันว่าพนมพนมรุ้งเกมนั่นเองที่จังหวัดบุรีรำเนี่ย

นักกีฬาหนุ่มคนนี้มีชื่อว่านายภูวรงสมศุกร์
หรือว่าน้องโอมวัยสิบแปดปีเท่านั้นนะคะ
ปัจจุบันน้องโอมศึกษาอยู่ชั้นปวสปีหนึ่งค่ะ
สาขาอิเล็กทรอนิกส์วิทยาลัยการอาชีพสว่างแดนดิน

แม้ว่าร่างกายจะแตกต่างจากนักบาสทั่วไปที่ค่อนข้างตัวสูงตัวใหญ่
แต่ว่าถ้าใครเห็นลีลาการเลี้ยงแล้วก็จ่ายบอลโอ้โหยกนิ้วให้เลยคุณ

เพราะว่าคล่องแคล่วไม่แพ้ใครเลย
ตอนนี้นะคะเขากลายเป็นไอดอลของรุ่นน้องไปแล้ว
เดี๋ยวไปฟังเพื่อนในทีมพูดถึงเขากันบ้าง
ก็งั้นๆเป็นบุคคลทั่วไปอาจจะเล่นแบบผมด้อยกว่าทีมอีกแต่ในความเป็นจริงนี่แบบไอดอลผมอะครับแบบปลื้มมากครับผม คิดว่าเขามีจุดเด่นยังไงพอได้เล่นแล้ว จุดเด่นครับผมจะบอกว่าเป็นแบบการตัดบอลและก็การส่งอะ
ขาดจริงๆครับ ครับผมจ่ายบอลแล้วแบบ
สุดยอดมาก ขนาดเพื่อนยังยกให้เขาเป็นไอดอลเลย เออสุดยอดเลยจริงๆลีลานี่นี่นี่ไม่ธรรมดาจ ไอดอลผมเลย

คือน้องโอมเขาบอกว่าปกติชอบเล่นกีฬาอยู่แล้วคุณค่ะ
เมื่อได้เล่นบาสเก็ตบอลแบบจริงจังประมาณสองปี
ก็เริ่มลงแข่งขันกีฬาสีภายในวิทยาลัยก่อน
ล่าสุดเลยได้รับคัดเลือกเป็นตัวแทนนักกีฬาของจังหวัดสกลนครค่ะ

ส่วนตัวไม่คิดว่าสภาพร่างกายจะเป็นอุปสรรคในการเล่นกีฬา
เพราะว่าตั้งใจฝึกซ้อมแล้วก็สามารถเล่น
หรือว่าชุดบาสระยะไกลได้สามแต้มอย่างที่คุณบอก
ชุดไกลสามแต้มเท่ากับคนปกติสูงเลย

แต่ว่าก็ยอมรับว่าเคยถูกบางคนสบประมาทที่ตัวเองตัวเล็กไม่สูงเท่าเพื่อน
แต่เวลาก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่ารูปร่างของเขาไม่ได้เป็นอุปสรรคเลย
ถ้าเกิดคนเรามีความมุ่งมั่นตั้งใจ
ส่วนความฝ่ายฝันของเขาในอนาคตก็คือ
อยากจะเป็นนักกีฬาพาราลิมปิกทีมชาติไทยค่ะ
นี่แหละนักกีฬาหลายคนนะเขาก็มีความฝันว่าอยากจะประสบความสำเร็จ
แล้วก็ก้าวขึ้นมาติดทีมชาติผมว่าการติดทีมชาติของนักกีฬาหลายคน
คือความฝันอันสูงสุดในชีวิตแต่การได้ไปแข่งจริงชัยชนะนี่แหละคือจุดสูงสุดสำหรับทุกคน
ก็เป็นกำลังใจให้แล้วกันนะคะสำหรับใครที่มีความฝันใครที่มีความมุ่งมั่น
ถ้าตั้งใจจริงรับรองทำได้แน่นอน

มุ่งมั่นมากที่จะมีความสวยต่อไป

แต่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะฮะ
ไม่เกี่ยวอะไรกับความสวยของน้องใบตอง
ไม่เกี่ยวกันจะพาไปที่นี่ครับคุณผู้ชม

อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับเป็นสถาน
เที่ยวที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ

คือเห็นวิวไกลมาก ทุ่งธรรมชาติ

เป็นเสาขึ้นมา คล้ายเสาสูงขึ้นมา

ตั้งอยู่บ้านตาเหนืออำเภอฮอต
ที่เกิดขึ้นจากการซุดตัวของผืนดิน
จนกลายเป็นรอยชั้นของหินสลับกันครับ

ลักษณะคล้ายกับเสาหินนะครับ

มองเห็นอย่างชัดเจนครับ
และเมื่อมองขึ้นไปที่หินด้านบนสุดนะครับ
จะเห็นรูปร่างลักษณะคล้ายกับสิงห์นะครับ

แล้วบางจุดก็มีรูปร่างคล้ายกับกำแพงโรมัน
สร้างความมหัศจรรย์ใจให้กับผู้ที่พบเห็นเป็นอย่างมาก
น้องใบตองว่ายังไง คือลักษณะ

นี่มันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับ

ของดินใช่ไหมคะ

เป็นเสาหินที่สูงที่สุดในประเทศไทย

แล้วก็ในช่วงฤดูฝนเนี่ย
ใบไม้แถวนั้นก็จะเป็นสีที่สดมาก

ทำให้สีของหน้าผาที่ตั้งตรงาน
มันตัดกับสีใบไม้ที่ปกคลุมป่าผืนนี้อย่างชัดเจนทำให้
อำเภอฮอดประมาณสามกิโลเมตรและหากใครต้องการถ่ายรูป
ผาสิงเหลียวในระยะไกลเนี่ยนะเขาก็มีทางเท้าให้เดินไปทางทิศเหนือ
เพื่อจะเห็นผาสิงเหลียวอีกมุมหนึ่งที่คล้ายกับกำแพงโรมัน
อย่างชัดเจนเลยทีเดียวครับ เห็นไหมบอกแล้วว่าเหมือนเหมือนไปเที่ยวเมืองนอกเลย
โอ้โหช่วงนี้เขากำลังรณรงค์กัน ใช่เที่ยวเมืองไทย
เที่ยวกันยังไม่ครบเลยอะเราสองคนก็ยังไม่มีโอกาสได้ไปเห็นอะไรสวยแบบนี้เลยนะคะ
ถ้าเกิดใครเคยไปก็ส่งข้อความมาคุยกันก็ได้นะหรือว่ามีสถานที่ไหนสวยก็แนะนำกันได้

ใช่แล้วคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงนี้พักกันก่อนครู่เดียวช่วงหน้ายังคงมีเรื่องราวสนุกรออยู่ค่ะ